สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทิศตะวันออกทิศตะวันตก
เหนือใต้อีสานอบจมหาสนุกมาแล้ว
อบจ.
อบจมหาสนุกมาแล้ว
วันนี้เราเดินทางมายังเมืองสองแควร์

พื้นที่ของแหล่งอารยธรรมโบราณ
และประวัติศาสตร์ทางพระพุทธศาสนา
ที่บรรดานักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องแวะเวียนกันมา
และตอนนี้ครับสองพิธีกรคู่หูอารมณ์ดี
ก็พร้อมแล้วล่ะที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหลากหลายเรื่องราวของเมืองสองแคว
และวันนี้เราอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
เมืองที่มีพระพุทธรูปงดงามที่สุดในประเทศไทย
ถูกต้องใครไปใครมาก็ต้องมาไหว้สักการะ
ผมสวยงามต้องให้เจ้าบ้าน

ขอเรียนเชิญคุณวันชัยวิวัฒนาถนายกอบจพิษณุโลกค่ะ

มีเงินให้ผมยืมสักหมื่นห้าไหมฮะ

ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราอยู่ในในโบราณสถานที่ใหม่

เราเพิ่งขุดค้นกันเป็นเรื่องเป็นราวนานยัง ฮะ ใช่

ครับเจอเจอจริงเนี่ยตั้งแต่สมัยผมเรียน

แล้วปรากฏว่าขุดลงไปเจอพวกเศษอิฐเศษอะไรพวกนี้

ก็พระราชวังจันทร์เนี่ยนะครับก็เป็นที่ประสูติของ
ภาเลสวนครับภาเลสวนครับครับ

คืออยากจะให้รู้ว่าผมมีเสียง

มาเมืองพิสุนโลกถือว่าเป็นเมืองที่

มังคละอีกชื่อหนึ่งชื่ออะไรนะลูก กอง กองโกรกครับ
ลองมังคละถือเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกล่ะครับ ลักษณะของกลองมังคละเนี่ยจะ
สวรรค์ เย้ ขอบคุณครับ เอาอย่างนี้เรื่องราวที่ท่านนายกบอกนะครับ มีเรื่องราวอย่างไรบ้าง
ให้นายกพาไปชมหน่อยนะครับท่านนายกครับ ครับ ด้วยความยินดีครับ

วันนี้เราเดินทางมายังจังหวัดที่เป็นดินแดนแหล่งอารยธรรมประวัติศาสตร์
เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ลือเรื่องในเรื่องของพระพุทธศาสนามาถึงที่ทั้งทีครับ
เจ้าบ้านอย่างท่านนายอำเภอเนี่ยก็รอต้อนรับอยู่แล้วล่ะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมนายอำเภอเมืองพิษณุโลก
องค์หลวงพ่อพระชินราชที่วัดใหญ่แห่งนี้เป็นวัดแรกครับ
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิศนุโลกครับ
เรียกกันทั่วไปว่าวัดใหญ่ใครไปใครมาเนี่ย
ก็จะต้องแวะมาสักการะพระพุทธชินราช
นี่คือพระพุทธรูปต้นแบบของพระประธานหลายองค์ทั่วประเทศ
ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระพุทธรูปที่งดงามที่สุดในประเทศนั่นเองล่ะครับ
แต่วัดใหญ่แห่งนี้เนี่ยก็ยังมี ของดีอีก นะ นะครับแปด
เรียกว่า Unseen Thailand เลยก็ว่าได้
และนี่ก็คือวิหารพระเจ้าเข้านิพันธ์ที่ประชาชนเนี่ยเข้ามาสักการะ
รูปปั้นจำลองที่เห็นเนี่ยครับฝ่าพระบาททั้งสองข้างทะลุออกมาจากโลงครับ
นอกจากนี้ด้านหลังวัดใหญ่ยังมีพระพุทธรูปยืนองค์ใหญ่
เป็นพระเก่าแก่ที่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ในการมากราบไหว้ขอพรนั่นเองล่ะครับ
ใกล้ๆกันนี้เนี่ยยังมีวัดนางพญาซึ่งเป็นจุดสนใจไม่น้อยเลยล่ะครับ
สำหรับเหล่านักท่องเที่ยวเพราะว่าวัดแห่งนี้เนี่ยมีชื่อเสียงในด้านพระเครื่องที่รู้จักกันอย่างดี
นั่นก็คือพระนางพญา
สุดยอดพระเครื่องหนึ่งในชุดเบญจภาคีที่มีมูลค่าองค์หนึ่งเนี่ยหลายล้านบาททีเดียวนะ
ยังไม่หมดครับอีกหนึ่งสถานที่สำคัญก็คือวัดราชบูรณะอยู่ติดฝั่งแม่น้ำน่านนู่นนะครับ
สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยก่อนรัชสมัยพระยาลิไทยแต่ไม่พบหลักฐานที่ชัดเจนครับ
ซึ่งที่นี่เนี่ยมีอายุการก่อสร้างมานานกว่า หนึ่งพัน ปีแล้วนะ
ได้ชมความสวยงามของโบราณสถานที่สำคัญกันไปแล้วเพื่อให้เต็มอิ่มขึ้นไปอีกครับ
ระแวกใกล้กันเนี่ยก็ยังมีวัดที่เคยเป็นที่ตั้งของเมืองสองแควเก่าครับ
นั่นก็คือวัดจุลามณี
ที่นี่ครับมีโบราณสถานที่สำคัญคือปลางแบบขอมขนาดย่อมก่อด้วยศิลาแรง
ด้านหน้าเนี่ยครับก่อเป็นแบบตรีมุขตั้งบนฐานสูงซ้อนกันสามชั้น
ตามประวัติศาสตร์ที่กล่าวไว้โดยกรมศิลปากรนะครับ
วัดนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสมัยขอมเรืองอำนาจ
แล้วก็มาบูรณะอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเมื่อปี สอง
โดยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก็คือสมัยอยุธยาตอนต้น
ก็มีการ บูรณะปฏิสังขรณ์เนี่ยจนสำเร็จแล้วท่านก็ทรงผนวดที่วัดแห่งนี้
โดยนำข้าราชบริพารเนี่ยมาผนวดร่วมด้วยอีก สองพันสามร้อยสี่สิบแปด องค์
วัดนี้ก็แสดงว่าจะต้องเป็นวัดที่ใหญ่พอสมควรถึงรองรับพระได้ถึง สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ องค์นะครับ
ก่อนกลับครับท่านนายอำเภอก็ขอพาไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพนับถือของประชาชนที่นี่กันสักหน่อยละครับ
การมาเยือนจังหวัดพิษณุโลกครั้งนี้ครับทำให้เราได้เห็นรอยยิ้มและมิตรภาพของชาวพิษณุโลก
รวมถึงคุณค่าของแหล่งอารยธรรมที่งดงาม ซึ่งไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย คนไทยก็ยังศรัทธา และมีพระพุทธศาสนาเป็นแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจนั่นเองล่ะครับ
ผมขอเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับ มีโอกาสเข้ามาเที่ยวจังหวัดพิษณุโลก เรามีของดีมากมาย ทั้งสถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์ และก็สถานที่เป็นธรรมชาติ ผมขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวพิษณุโลกนะครับ
โอ้โหเรื่องราวนะฮะ ที่เราเห็นไปเนี่ยโอ้โหยิ่งใหญ่นะมากี่ทีเห็นกี่ครั้งเนี่ยยังประทับใจอยู่เลย

เที่ยวทุกวันถ้ามา ครับผม ครับ เออเออแล้วเป็นไง ไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาครับ ผม ครับผม เคยไปนั่งทีแล้วก๋วยเตี๋ยวห้อยขา หน้าสะพานงูเหลือมพันขาครับผม เขาให้นั่งกินที่ร้าน

พี่บอกว่าเป็นของชื่อดังของพิษณุโลก

เอ้าทำไมไม่ชื่อกล้วยพิษณุโลก
ไปเอากล้วยตากเข้ามาทำไม

อันนี้เป็นช็อกโกแลตแล้วก็มีช็อกโกแลตชิพด้วย

กินให้ดีระวังไปกัดนิ้วไม่รู้ว่าไหนนิ้วไหนกล้วย
แล้วนี่กินเหลือแล้วใครจะกินต่อคุณเนี่ยคุณลิง

โอ้โหดูเขาทำ
ชิมกันจนหยุดไม่อยู่เลยนะ ครับ คุณลิง คุณบอลแม่ เห็น กล้วย ไม่ได้ มันอร่อยมาก
คงจะถูกอกถูกใจกันน่าดูเลยใช่ไหมล่ะ
ก็จะให้วางมือง่ายได้ยังไงกันล่ะครับ
ดูสิว่ากล้วยตากที่นี่เนี่ยนอกจากจะมีรสดั้งเดิมแล้ว
เขายังมีการปรับเปลี่ยนเพื่อความอร่อยมากยิ่งขึ้น
มีทั้งรสช็อกโกแลตรสสตอเบอรี่รสชาเขียว
สมแล้วล่ะครับที่เป็นของฝากขึ้นชื่อเขา
มาพิษณุโลกคุณต้องรู้จักหมาอยู่หนึ่งชนิด
ท่านนายกพูดไปหมาที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทยก็คือ

ผมบอกเฮ้ยมาตัวตัวดีวะ เออ อัน เออ เออ

เมียเมียท่านนายกโวยวาย
ไปถามคุณแม่ซิว่ามีใครไปบอกแม่ว่าวันนี้ชายามิชัยมาหรือเปล่า
ก็คือหมาที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประเทศไทย

สวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นคือ
สุนัขพันธ์บางแก้วพิศนุโลกครับ

แขกรับเชิญของเราในวันนี้
สุนัขแสนรู้พันบางแก้วของดีในจังหวัดพิศนุโลก
ที่ใครๆเนี่ยก็ต้องพูดถึงนะ
หมาตัวนี้เป็นหมาที่ที่เราควรจะเข้าใกล้ไหมครับ

ทำไมทั้งพิธีกรและแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ย

น้องสุนัขพันธ์นี้เนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะ
การันตีด้วยรางวัลชนะเลิศแห่งประเทศไทย
และล่าสุดครับก็ได้ไปคว้ารางวัลชนะเลิศ

ตัวแค่นี้เนี่ยเก่งจริงเลยเชียวภูหิน

แต่ทุกวันนี้คือเรามาพัฒนากันมาคัดสายพันธุ์กัน
เพื่อให้ความก้าวร้าวน้อยลงไป

อธิบายนิดนึงเรื่อง เอกลักษณ์ของสายพันธุ์นะครับครับ ครับผมครับผม
บางแก้วเนี่ยคือจุดหลักๆเลยต้องมีแข้งสิง
เหมือนสิงโตต้องมีผู้อยู่ข้างหลัง
ใช่ครับผมแล้วก็ขนหลังหูนี่ต้องมีแผงแล้วก็นี่แผงหลัง
คือเอกลักษณ์ประจำสายพันธุ์นะฮะ แล้วจะ มีเขาข้าง หน้าคอ แผง คอ
หางเป็นผู้ หางก็จะเป็นผู้เป็นพวงอ่า
มีขนปกก้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่คือเอกลักษณ์ประจำพันธุ์ของเขา
เหมือนหมาเนี่ยไม่ได้อยู่ในในในเมืองร้อนแบบประเทศไทยเนาะ

ลองไปปล่อยวัดดิหมดหนังกลับทุกตัว หมด

วันนี้ขอบคุณมากนะครับท่านนายกสมาคมสุนัขพันธ์บางแก้วแห่งประเทศไทยนะครับ

ไว้มีลูกแล้วเดี๋ยวมาขอนะ

ช่วงหน้าเรามาเจอกันนะครับ

ในช่วงขอตอบสักครู่ครับ
อบจ.